เราไปต่อที่งานหมอลำกันหน่อยที่หนองบัวลำพู

มีงานบันเทิงทีไรความบันไลบังเกิดทุกทีค่ะ
ตีกันรอบแรกไม่พอไม่หนำใจ

นี่ฆ่าเลยนะ จะเอาให้ตายคุณผู้ชม
ไม่รู้มันไปเป็นไปโกรธไปแค้นอะไรกันมา

หมอลำต้องหยุดเล่นอะพวกนี้ก็ตีกันไป

ก็มีคนถ่ายเอาไว้ได้แล้วก็เอาคลิปนี้ไปโพสต์ครับ
อันนี้เป็นช่วงที่เอากระบะไล่ชน
คือตีกันมั่วไปหมดอะคือภาพแรกเมื่อสักครู่อันนี้คือคลิปที่สอง

เอารถมาแล้วก็ปรีเข้าไปชนชนลำโพงชนเวที
ชนรถคันอื่นชนรถตำรวจแล้วจะไปชนคนอีกอะฮะ
เละเทะไปหมดเลยตำรวจก็เข้าไปชาร์จด้วยการยิงล้อของรถคันนี้ก่อน
ให้ไปต่อไม่ได้สุดท้ายจนมุมจับได้
แล้วมีการถูกรุมประชาธรรมหลังจากคลิปนี้
เพราะว่าเขาก็โกรธกันทำทำไม
เออเขากำลังสนุกกันอยู่ดีหมอลำก็ต้องหยุดเล่น
สุดท้ายทีมข่าวเราเอาคลิปนี้มาตรวจสอบจนทราบว่าคนที่โพสต์นั้นเป็นคนในวงหมอลำนี่แหละ

เขาไปแสดงที่บ้านซำเซี่ยวนะฮะตะบนนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูน
บอกว่าวันที่เกิดเหตุนะคือในงานนี้มันก็จะมีแน่นอน
พอมีงานปุ๊บนะมันจะมีวัยรุ่นเจ้าถิ่น
แล้วก็จะมีวัยรุ่นต่างถิ่นมาดูงาน
พอเจ้าถิ่นเห็นต่างถิ่นมันเริ่มมีการเขม่นกัน
อะสุดท้ายเขม่นกันตีกันผู้หญิงผู้ชายฝ่ายละสิบคนตีกันแบ่งข้างตีกัน
ชาวบ้านลุกฮือหนีไปเพราะกลัวโดนลูกหลง
ตีกันอยู่พักใหญ่ตำรวจก็มาทหารก็มาแยกแล้วอันนี้ว่าจะจบไม่จบ
เหมือนจะจบแต่ไม่จบคุณผู้ชมวัยรุ่นที่อยู่ในพื้นที่อำเภอหนองบัวลำพูไปเอากระบะมา
สีดำขับพลวดเข้าไปในงานไล่ชนคนที่เป็นคู่อลิเขา
ถอยไปเสร็จปุ๊บขับไปชนต่อหน้าเวทีชนลำโพงชนเวทีชนรถตำรวจรถชาวบ้าน
ทำให้เดือดร้อนไปทั่วทุกคนวิ่งหนีตายนะฮะตำรวจเห็นว่าไม่ดีแล้ว
ตัดสินใจยิงล้อของรถเพื่อหยุดรถคันนี้ให้ได้แล้วก็หยุดได้
มันไปต่อไม่ได้ก็ต้องจอด แล้วก็สามารถไปรวบตัวได้
แล้ว พอจอดเสร็จปุ๊บชาวบ้านกับวัยรุ่นอีกกลุ่มนึงกรูเข้าไปลากตัวคนขับกระบะมากระทืบ
จะแยกยังไงดีนะสุดท้ายเนี่ยคุมตัวชายคนขับกระบะไปส่งโรงพยาบาลก่อน
แล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปอย่างที่บอกงานบุญทีไร
บันไลทุกที ไม่อยากจะให้มีเหตุการณ์แบบนี้ ไม่เข้าใจจริง
คือมันเป็นงานที่คนต้องไปสนุกลื่นเริงกันอะหมอลำเขาให้ไปเต้นกัน
ไม่ใช่ไปตีกันนะครับ